เหตุสลดหนองบัวลำพูก็มีคำถามในสังคมมากมาย
บอกเมื่อไหร่จะมีการปราบยาให้สิ้นซากปราบปืนเถื่อนให้หมดไปนะฮะ
เพราะว่าพอมีอาวุธปืนอะไรออกมาแบบนี้ก็ใช้ในการฆ่าในการฟันกันได้
มีหลายเหตุในสังคมนะครับดังนั้นวันนี้ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
เพราะกรณีที่กระทรวงมหาดไทยก็ลุยทำสงครามยาเสพติดสั่งด่วนทุกจังหวัด
ผบตรก็ขานรับนายกก็ระดมกวาดล้างอาวุธนะฮะติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์สุภาพนะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เหตุสลดจากหนองบัวลำพู หลังจากวันพรุ่งนี้เมื่อผ่านพ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพไปแล้ว
สถานการณ์ก็จะคลี่คลายลง ข่าวก็จะคลายตัวลง
จะเหลือไว้แต่ ความรู้สึกที่ยังฝังอยู่กับคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่า
ก็ต้องใช้ระยะเวลา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
จะต้องเป็นประเด็นดำเนินต่อไปคือการตั้งคำถามที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่
ประเด็นเรื่องของยาบ้า ประเด็นเรื่องของอาวุธปืน
กลายเป็นประเด็นที่คนในวงการสังคมตั้งคำถามขึ้นมามากว่า ทั้งสองเรื่องนี้
มันอาจจะเป็นเหตุโดยตรงหรือไม่เป็นเหตุโดยตรงก็ตามแต่
แต่เรื่องของยาบ้า เรื่องของปืน ก็กลับมาเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์
สองเรื่อง สองประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในท่าทีที่ฟังดูแล้ว
ขึงขังมากครับ ขึงขังจริงจัง แล้วก็มีความรู้สึกว่า
คนที่จะต้องทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ต้องเต้นตามเสียงกลอง เต้นตามเสียงกลอง
เพราะว่าประชาชนเรียกร้อง อยากให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องยาบ้า
อยากให้เอาจริงเอาจังกับ เรื่องอาวุธปืน ดูไปทีละเรื่องก่อน
เรื่องยาบ้าก่อน เรื่องยาบ้าเนี่ย ถ้ามีการปราบปรามอย่างจริงจัง
ถึงจะมีก็ไม่มีมากเท่านี้ ที่จริงก่อนจะเกิดเหตุ
ที่หนองบัวลำพู ใครที่ติดตามข่าวโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ในช่วงหลังๆจะพบว่า
คนติดยาบ้าเกิดอาการหลอนยา มาก เป็นข่าวเกือบจะรายวัน
ติดยาบ้าหลอนยาทำร้ายคนนั้นคนนี้ทำร้ายแม้กระทั่งคนในครอบครัว
ทำร้ายแม้กระทั่งแม่ตัวเองทำร้ายแม้กระทั่งพ่อตัวเอง
ข่าวจากคลิปพวกนี้ มีกันมาเกือบทุกวันจนอ่านแล้วก็ฟังแล้วก็
เกิดความรู้สึกว่ามันชินหูชินตา นี่เรื่องของยาบ้า
ทีนี้ถ้าจะดูว่าถ้าจะปฏิบัติการ ตามเสียงกรอง
ทุกฝ่ายออกมาขานรับหมดว่าจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เริ่มที่ตัวนายกรัฐมนตรีก่อน นายกรัฐมนตรีสั่งการเอง
และสั่งการผ่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าให้ทุกฝ่ายเอาจริงเอาจัง กับเรื่องปัญหายาบ้า
เอ้าพอนายกสั่งอย่างนี้ทุกฝ่ายก็เต้นตามสิครับ
กระทรวงมหาดไทยนั่น ขานรับก่อนเพื่อนเลย
กระทรวงมหาดไทยขานรับโดยจะทำยังไงครับ
ท่านดูหัวข่าวนี้ ตื่นปราบยาเสพติด คลอดสามแนวทาง
สั่งด่วนทุกจังหวัดให้ทำสงครามยาเสพติดมาอีกแล้วคำว่าสงครามยาเสพติด
สงครามที่ประกาศมาแล้วหลายรอบเรื่องยาเสพติดนี่แหละ
แรกแรกก็ตื่นเต้น ฟังดูแล้วคำว่าสงครามสู้กับยาเสพติด
โอ้โหมันน่ากลัวมากแต่เอาเข้าจริง
สุดท้ายขึ้นมา มันก็เป็นข่าวที่ฟังแล้วชินหูไปเฉย
เมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์ จุลเจริญ
บอกว่าได้สั่งการไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สั่งการไปที่จังหวัด
ให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องปัญหายาบ้า แล้วท่านก็บอกรายละเอียดด้วยนะ
ว่าจะทำออกมาเป็นสามแนวทางหนึ่งอย่างนั้นสองอย่างนี้สามอย่างนี้
ผมไม่ลงรายละเอียดเพราะมันมีรายละเอียดมาก เอาเป็นว่าแต่ละแนวทางเนี่ย
ดูดีมีความหวัง คนที่ฟังเรื่องนี้ใหม่ๆก็ตื่นเต้น
มีความหวัง แต่คนที่ฟังเรื่องนี้มาหลายหลายครั้ง
คนรุ่นผมเนี่ย ฟังมาหลายครั้งเคยผ่านการทำข่าวมาเคยฟังหลายครั้ง
ฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า เอากันอีกแล้วเหรอ
ประกาศอีกแล้วเหรอ เราชินกับข่าวแบบนี้มาแล้ว
ชินเพราะว่า หลายครั้งที่ประกาศเรื่องนี้ออกมาแข็งขังตึงตังขึงขัง
แต่สุดท้ายมัน มันอยู่ในสภาพไฟไหม้ฟาง
แรกแรกนั้นโอ้โห โหมกำลังกันทำโน่นทำนี่
พอสักพักหนึ่ง ค่อยๆลานหย่อน ลานหย่อน แล้วกลับมาสู่ลูปเดิม
เป็นอย่างนี้มาแล้วหลายรอบครับฉะนั้นฟังแล้วก็ มันก็ มีความรู้สึกว่า
เอากันอีกแล้วเหรอ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า
ในขณะที่เราไม่เอาจริงเอาจัง การบังคับใช้กฎหมายไม่จริงจังไม่ต่อเนื่อง
เราบังคับใช้กฎหมายไม่บูรณาการไม่จริงจังไม่ต่อเนื่อง
ก็พอเข้าใจได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งกำลังพลไม่พอ
กำลังพลตำรวจตอนนี้ ถ้าทุ่มเทไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องหย่อนไปด้วยเพราะกำลังพลมีเท่าเดิม
ถ้ามัวแต่ไปโหมตั้งป้อมปราบอย่าแต่ยาบ้า
เอาแล้วงานอาชญากรรมอื่นล่ะ คนก็ไม่พอ
นี่เป็นปัญหาที่เป็นข้อเท็จจริงว่า ไม่สามารถที่จะทำจริงจังอย่างต่อเนื่องได้
สองงบประมาณไม่พอ การที่จะทุ่มเทดาหน้ากันไปปราบเรื่อง ยาบ้า
ต้องใช้งบประมาณนะครับต้องใช้เงินนะครับต้องมีเบี้ยเลี้ยงนะครับ
เรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวข้องโยงใยกันไปหมด ฉะนั้นทำไปสักพักหนึ่ง
ลานหย่อน พอลานหย่อนมันก็กลับมาใหม่
คู่สงครามของเราเนี่ยกลับมาใหม่คือพวกพ่อค้ายาเสพติด
ฉะนั้น กระบวนการค้ายาเสพติดมันก็อยู่อย่างนี้
ที่สำคัญก็คือว่า คู่สงครามของเราคือพ่อค้ายาเสพติด
มันมีผลประโยชน์มหาศาลนี่ครับ กับการค้าขายยาเสพติด
ผลประโยชน์มหาศาลเหล่านั้นมันเจือจานไปหมด ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เจือจานไปถึงตำรวจด้วย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ชาวบ้านเขารู้กันเยอะ ว่าสุดท้ายตำรวจเยอะเลยครับ
ที่ไปมีเอี่ยวกับกระบวนการค้ายาบ้า
อย่างน้อยก็หลิวตาอย่างน้อยก็ทำไม่รู้ไม่ชี้
อย่างน้อยก็ทำให้การค้าขายยาบ้ามันปราบกันไม่จริงจัง
เพราะผลประโยชน์มันเจือจางมาถึงตำรวจด้วย อันนี้ต้องยอมรับกัน
ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วจะแก้ยังไง ลำบากนะครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคงตูมตามกันสักพักหนึ่ง
แต่ว่า พอสักพักหนึ่งจะค่อยเงียบไป
เพราะมันมีผลประโยชน์ตามมาเยอะ นายกก็สั่งการไป
พบตรก็สั่งการไป แต่ว่าในทางปฏิบัติ ก็อย่างที่บอก
มันไม่จริงจังมันไม่ต่อเนื่อง เรามีปัญหาเรื่องบังคับใช้กฎหมาย
เราทำกันแบบไฟไหม้ฟางวูบวูบวาบวาบ
เต้นตามเสียงกลอง พอเสียงกลองเบาลงก็หย่อน
พอลานหย่อน การปฏิบัติการก็หย่อนเราทำกันมาอย่างนี้
คราวนี้ก็ตื่นขึ้นมาอีกทีนึง เรื่องอาวุธปืน
เรื่องอาวุธปืนนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เรามีปัญหาทุกครั้งเวลาพูดกับเรื่องอาวุธปืน
เรามีปืนที่ได้รับอนุญาตคนครอบครองอยู่ หกล้านกว่ากระบอก
มีปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตที่เรียกกันว่าปืนเถื่อนสี่ล้านกว่ากระบอก
สองส่วนนี้สิบล้านกว่ากระบอก ปืนที่รับอนุญาต
เราก็มีหลักเกณฑ์หลักการจะต้องให้เขา เพราะเราถือว่า
รัฐคุ้มครองสวัสดิภาพทรัพย์สินของประชาชนไม่ได้
ฉะนั้นถ้าไม่ให้คนดีมีปืนไว้คุ้มกันชีวิตไว้คุ้มกันทรัพย์สินของตัวเอง
แต่ปืนที่อยู่ในมือคนร้ายน่ะ เกือบเท่าเท่ากับปืนที่มีใบอนุญาตเนี่ย
เราปล่อยให้ปืนอยู่ในมีคนร้ายสี่ล้านกว่ากระบอก
แล้วถ้าเราไม่ปล่อยไม่เปิดโอกาสให้คนที่ เขาต้องการจะปกป้องตัวเอง
ทำงานที่เกี่ยวกับปกป้องทรัพย์สินตัวเอง ไม่มีปืนไม่มีใบอนุญาตไม่มีใบพก
อ้าวแล้วจะทำยังไงรัฐจะช่วยเขายังไง
สุดท้ายโดยหลักการนี้ เราก็ต้องให้คนมีปืน เขาขออนุญาตมา
เขามีเหตุผลที่จะมีปืนก็อนุมัติเข้าไป
เขามีใบเหตุผลที่จะต้องการใบพกปืนก็อนุมัติเข้าไป
ปัญหาคือปืนในมือคนร้ายเนี่ย เราจะทำยังไง
ผบตรขานรับนายกระดมกวาดล้างอาวุธ
ครบวงจร ไม่รู้เป็นยังไงแต่เรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรยังไง ที่จะปราบปืน
ไม่ใช่อยู่ไปเที่ยวปราบที่โน่นที่นี่บ้านโน้นบ้านนี้ไม่ได้หรอกครับ
ที่ทำได้ก็คือตั้งด่าน แล้วให้เน้นย้ำว่าให้ตรวจอาวุธปืนด้วย
ถ้าไม่เน้นย้ำเดี๋ยวก็ไม่ตรวจ พอเน้นย้ำให้ตรวจอาวุธปืน
ช่วงนี้ไปไหนก็มีด่านตรวจอาวุธปืนไปไหนไหนก็มีด่านตรวจอาวุธปืน
ผมถามว่าคนที่มีปืนเถื่อนเนี่ย เขาจะพกออกมาไหมครับช่วงนี้
เขาจะพกมาไหมครับ เขารู้นี่ครับ พกออกมาตอนนี้เดี๋ยวก็โดนไม่พก
เก็บไว้กับบ้าน อะแล้วแล้วแล้วท่านจะไป ไปรณรงค์กวาดล้างยังไงเขาเก็บไว้กับบ้าน
แล้วพอสักพักหนึ่ง พอลานหย่อน ไม่มีการปฏิบัติการในการตรวจค้นปืน
เขาก็กลับมาใหม่เอามาใช้กันใหม่
สมัยหนึ่งผมทำข่าวอยู่พลตำรวจตรีประมาณอดิเรกสารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เคยทำอย่างนี้เปิดโอกาสให้คนมีปืนเถื่อนเนี่ย เอาปืนมามอบให้ราชการไม่มีความผิด
โอ้โหคนเอามามอบกันเยอะเลยครับ ทำได้อยู่พักเดียว
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นปรากฏการณ์นี้อีก
ฉะนั้นเรื่องปืน เป็นปัญหาใหญ่
อย่างที่บอกอะ สี่ล้านกว่าเป็นปืนเถื่อนไม่มีใบอนุญาต อยู่ในมือชาวบ้าน
และถ้าอยู่ในมือคนร้ายจะเป็นยังไง
ผมถึงบอกทั้งสองเรื่องนี้ มันเป็นประเด็นที่ คนมันตีกรอง

จริงเอาจัง เพราะคนเห็นแล้วว่าสังคมไทยตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องนี้มาก
เรื่องการใช้อาวุธฆ่าแกล้งกันนี่แหละเยอะมาก
แล้วก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องยาบ้า ท่านจะทำยังไง
นายกจะสั่งยังไง สั่งแล้ว เขาจะปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องไหม
มีงบประมาณให้เขาไหม งบประมาณให้เขาแล้วเขาจะจริงจังไหม
ตำรวจที่ติดผลประโยชน์มีผลประโยชน์ กับเรื่องเหล่านี้อยู่
เขาจะถอนตัวออกมายังไง อย่างที่หมอประเวศบอก
ทุกวันนี้ตำรวจเครียดในบรรดาอาชีพราชการที่ฆ่าตัวตายเนี่ย
ตำรวจฆ่าตัวตายมากกว่าเพื่อนเพราะตำรวจเครียด
โดยเฉพาะตำรวจพนักงานสอบสวน ถ้าแยกออกมาในวงการตำรวจด้วยกัน
ตำรวจพนักงานสอบสวนเครียดที่สุดฆ่าตัวตายมากที่สุด
ทั้งหมดนี้ ก็เป็นเรื่องที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เหยื่อของโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูครับ
ผมขอส่งบทกลอนไปถึงคนเป็นแม่ แม่ซึ่งวันแรกๆเนี่ยบ่นกันมาว่าอยากจะฆ่าตัวตายตามลูกด้วยซ้ำไป
กรอนบทนี้ส่งไปถึงแม่ว่า เคยได้ยินเรื่องเล่าดาวลูกไก่
กระโดดเข้ากองไฟไปตามแม่ วันนี้เหตุสลับกลับผันแปรหัวใจแม่อยากถลาฝ่ากองไฟ
จนวันที่พระเจ้าแผ่นดินบินมาเยี่ยม พลังใจแม่ก็เปี่ยมขึ้นมาใหม่
วิญญาณลูกบนฟากฟ้าไกลแสนไกล เจ้าเห็นไหมแม่ก้มกราบทั้งคราบน้ำตา
ก็สะท้อนทั้งเรื่องของปืนและยาเสพ ยาเสพติดนะครับ
ก็อย่าไขลานแค่ชั่วครู่นะอาจารย์บอกอย่าปล่อยให้ลานหย่อนนะฮะ
เวลาทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่จริงจังนะครับ